ก็เป็นเรื่องของการฆาตกรรมต่างที่เกิดขึ้นนะครับ

อยากให้คุณผู้ชมเตรียมใจก่อนฟังเลย
คือขนาดแค่เราฟังเรื่องราวอะค่ะ
สะเทือนใจและสะเทือนขวัญมาก

ลูกเนี่ยมีสี่ขวบกับสี่เดือน
สภาพที่คนเขาไปเจอเนี่ยนะคะ
ที่กระท่อมที่ลักษณะเป็นเหมือนกระท่อมนอนนะคะ
พ่อแม่และลูกสี่เดือนตายคาที่นะคะ
สภาพถูกทุบด้วยของแข็งจนหัวยุบ
ที่สำคัญเด็กวัยสี่เดือนก็โดนทุบตายคาอกแม่เลยค่ะ

มีเด็กวัยสี่ขวบอีกคนโดนทุบเหมือนกัน
แล้วก็จมน้ำตายอยู่ในบ่อ
ทั้งหมดนี้เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
ที่อยู่ในกระท่อมไม่มีผนังปิด

ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ

ผู้ตายคือนางมะขินละวัยสี่สิบห้าปี
เด็กชายอ่องตู่โซหรือว่าน้องตัวเล็ก

สองคนนี้ถูกตีที่บริเวณศีรษะ
น้องอ่องตู่โซวัยสี่เดือนคนนี้น้องตัวเล็กเนี่ย

แล้วแม่เองก็มีบาดแผลถูกทุบหัวด้วยไม้เหมือนกัน
เลือดเนี่ยกระจัดกระจายเต็มที่นอนไปหมด

นายอาดอกวัยสี่สิบเจ็ดปี
สามีนางมะขินละแล้วก็พ่อของเด็กเนี่ย
ก็มีบาดแผลถูกตีด้วยของแข็งที่ศีรษะ

ข้างกระท่อมมีสระน้ำ

อีกคนนึงของนางมะขินละ
มีบาดแผลที่ศีรษะและใบหน้าจมน้ำตายค่ะ
รวมแล้วสี่ศพเป็นการฆ่ายกครัวพ่อแม่ลูก
ตรวจสอบบริเวณรอบกระท่อมไม่เจอร่องรอยการต่อสู้ค่ะ
และที่ปลายเนี่ย มีตะปูติดอยู่
แล้วก็เลือดเนี่ยกระจายไปทั่วไม้เลยนะคะ

เอาไปทำเป็นคานบ้านได้สบายเลยอะค่ะ

เพราะว่าไปอยู่กับแฟนไปเช่าห้องอยู่กับแฟนก็เลยรอด
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นนายสวยกับภรรยาค่ะ
เพราะว่ามีปัญหาทะเลาะกันมาตลอดเป็นชาวพม่าเหมือนกันนะ
ทำงานที่เดียวกันนี่แหละคือนายสวดกับภรรยาชอบดื่มเหล้าจนเมา
แล้วพ่อแม่เธอก็ต้องออกไปห้ามปรามว่านอนไม่ได้เลยเสียงดัง

และคืนก่อนเกิดเหตุค่ะเธอบอกว่าแม่ของเธอและภรรยาในสวยมีปากเสียงกัน
อีกฝ่ายไม่พอใจแต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเป็นเรื่องแบบนี้ขึ้น
เธอบอกเลยว่ากับน้องชายของเธอสี่ขวบคนนึงสี่เดือนอีกคนนึง
ฟาดลงไปได้ขนาดนี้เธอบอกจิตใจยังเป็นมนุษย์อยู่ไหม
มาหาแม่ทุกวันก็มาหาแม่ก็มาเล่นกับแม่แม่ก็ อยู่ตามภาษาแกค่ะ
ก็ไม่ค่อยเห็นอะไรค่ะแต่ว่าบางทีก็เห็นเวลาทะเลาะกันอะไรกันค่ะ
ทะเลาะกันทะเลาะกับใครจ๊ะ
ทะเลาะกันพวกสวยแต่ว่าคนฝั่งนู้นเขาก็ ทะเลาะกันแล้วก็แบบว่าชอบตีกันอะไรกันค่ะ
แต่ว่าบางทีแม่ก็ไปห้ามว่าอย่าทะเลาะกันอะไรกันค่ะ
แต่ว่าสาเหตุก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ
เขาทะเลาะกันตีกันเพราะอะไรฝั่งนู้นนายสวย
เมาค่ะเมาแล้วก็แบบ คนเมียของอีสวยก็ชอบกินเหล้าค่ะ
ชอบกินเหล้าชอบเมาแบบหาเรื่องค่ะอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยทะเลาะกันบางทีตีหนึ่งตีสองแม่ไม่ได้นอน
บางทีเขาก็ไปห้ามว่าอย่าทะเลาะกันอย่าส่งเสียงดังอย่างนี้ค่ะ
พวกแกก็ไม่ค่อยจะชอบค่ะเครื่องค่ะ

ซึ่งหลังจากที่ได้ฟังข้อมูลมาเนี่ยดูไม้ดิพี่ก๊อฟ
คือมันไม่เล็กเลยมันใหญ่มากมีตะปูตีอยู่ตรงปลาย
คือเอาไม้แบบสามท่อน ฟาดเข้าไปคุณคิดว่าเอาไม้เนี่ยฟาดเด็กสี่เดือนลงคอได้ยังไง

แล้วก็เลือดอาบไม้ด้วยนะคะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็แบ่งกำลังไปตรวจสอบเลย
หลังจากที่ได้ข้อมูลมาก็ไปตรวจดูว่านายสวยกับนางมุ้ย

รวมถึงเพื่อนชายชาวพม่าอีกคนหนึ่งรวมเป็นสามคนด้วย
มีข่าวแววมาว่าข้ามไปฝั่งเมียนเมียวดีประเทศเมียนมาแล้วนะคะ
ส่วนสาเหตุก็น่าจะเป็นไปตามที่ลูกสาวคนโตเล่ามานะคะ
เพราะว่าทะเลาะกันเรื่องของการดื่มสุรา
ซึ่งได้ไปสอบสวนนางสาวน้ำฝนลูกสาวคนละพ่อของนางมะขินละ
ก็บอกเหมือนกันค่ะว่าคนร้ายต้องเป็นนายสวยนี่แหละ
เพราะว่ามีประเด็นปากเสียงทะเลาะกันเรื่องของการเมาเหล้ามาโดยตลอด
เมื่อคืนก่อนเนี่ยทะเลาะกันถึงขั้นขู่ฆ่ากันด้วย
แล้วเขาก็อาศัยห่างกันเนี่ยประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นเอง
นายสวยกับนายอาด่อครอบครัวนายอาด่อเนี่ยนะคะ
ก็สอดคล้องกันกับลูกสาวคนโตที่เล่าให้ฟังค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะลูกสาวคนโตก็เล่าว่าเออมีปากเสียงกันมานานแล้ว
แล้วก็เคยขู่จะฆ่ากันซึ่งจริงแล้วเนี่ยพอไปถามเจ้าของพื้นที่
คือครอบครัวนี้รวมถึงทางด้านของครอบครัวนายสวยด้วย
เขามาเช่าเจ้าของที่อยู่แบบขออยู่ด้วย
ซึ่งเจ้าของที่ก็เล่าให้ฟังว่าสองคนนี้ทะเลาะเรื่องนี้กันมานานก่อน

แล้วก็ทะเลาะกันเรื่องกินเหล้าเมาไม้เนี่ยค่ะ
นายอาด่อโทรไปฟ้องเจ้าของบ่อยมากว่าไล่นายสวยกับภรรยาออกไปเถอะ
มันนอนไม่ได้เลยอะเมาเหล้าเสียงดังตลอดเวลา
เจ้านายเจ้าของที่ก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นก็ไปอยู่ไกลกันละกัน
ก็เลยให้ไปอยู่กันห่างไกลกันประมาณสักห้าร้อยเมตร คืนวันเกิดเหตุเจ้า
ของที่ก็บอกว่านายอาดอโทรมาเหมือนกัน เรื่องเดิมเนี่ยแหละบอกว่าโอ๊ยกินเหล้าเมาเสียงดังอีกแล้ว แต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ และที่สำคัญก็คือตำรวจบอกว่าไม่มีร่องรอยการต่อสู้เลยใช่ไหม ครับ
ก็คือน่าจะลอบมาทำร้ายเขาตอนหลับ

ตีเขาตอนหลับจนเขาตายแล้วก็หนีไปนะคะ
ในเวลาต่อมาพลตำรวจตรีมานะอินพิทักษ์

ก็เข้าตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ

ยืนยันค่ะว่าผู้ก่อเหตุก็คือครอบครัวนายสวย

ตอนนี้กำลังเร่งประสานติดตามตัวมาดำเนินคดีอยู่ค่ะ ครับ
ความคืบหน้าในส่วนของตำรวจภูธรนะได้ระดมพนักงานสืบสืบสวน
แล้วก็ทางสืบสวนของตรวจคนเข้าเมืองนะครับ
วันนี้ได้ประสานการแบบกองกำลัง แนวชายแดนต่างๆนะครับ
เพื่อที่จะ สกัด การติดตามจับกลุ่มของ ผู้ต้องสงสัยนะครับ

ตอนนี้สกัดกั้นหลายหลายหลายจุดเลยครับ
พอเราประสานทางข้างทางทางแนวชายแดนนะครับ

แต่ก็มีปัญหาปากเสียงกันมาก่อนก่อนเกิดเหตุระยะหนึ่ง
ต้องบอกว่าคดีนี้นะคะไม่ใช่เพียงแค่สะเทือนขวัญในคนสะเทือนขวัญของคนในพื้นที่นะ
ใครฟังก็สะเทือนขวัญสะเทือนใจกันทั้งนั้นเพราะอย่างที่บอกอะค่ะ
เด็กวัยสี่ขวบคือที่ไปตายข้างสระน้ำตำรวจเขาสันนิษฐานนะคะว่าน้องคงรู้สึกตัว
แล้วก็วิ่งวิ่งหนีค่ะแต่ก็ไม่รอดนะคะน่าจะโดนฟาดเข้าไปที่หัวกับหน้า
แล้วก็ผลักตกไปสระน้ำก่อนที่ทั้งสามคนจะหนีไป
แล้วก็เด็กสี่เดือนโอ้โหถูกตีด้วยไม้ใหญ่ขนาดนั้นจนตายคาอกแม่ ชาวบ้านแล้วก็ทุกคนเนี่ย
ก็คาดหวังเลยว่าตำรวจน่าจะรวบตัวคนร้ายทั้งสามคนให้ได้โดยเร็วที่สุดค่ะ ครับ